คุณผู้ชมพามาดูเรื่องนี้กันหน่อยแหมถูกรางวัลที่หนึ่งจริงเนี่ย
ถือว่าเป็นโชคลาภแบบโชคใหญ่นะ แต่ปรากฏว่านี่ครอบครัวนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ใช่ค่ะ
ลากินแบ่งรัฐบาลประจำงวดที่ผ่านมาปรากฏว่ากลายเป็นทุกขลาบ
ใช่ค่ะ ดูสิเออ มันผิดตรงที่ไว้ใจเอ๊ะนี่มันเพลงหรือเปล่าเออ
ผัวถูกสลากแต่เมียหอบเงินหนีและไปกับชายอื่น คุณผู้ชม
ฟังเรื่องนี้กันให้ดีเพราะว่าตัวของผู้ชายพาลูก
พาคนในครอบครัวพาเพื่อนบ้านมาแจ้งความนี่ พี่คนนี้ ค่ะ
พี่คนเสื้อโปโลขาวเนี่ยเศร้าสุด ใช่สิก็คิดดูสิ
ตัวเองถูกรางวัลหกล้านใช่ไหมไม่ได้ใช้ตังค์ทั้งหมด
นะฮะเพราะไว้ใจเมียนะฮะเอาเงินเข้าบัญชีเมียสุดท้าย
เมียนู่นคุณชักดาบไปไหนไม่รู้ แล้วคุณที่ยิ่งปวดใจคือ
เขาไม่ใช่เพิ่งมาอยู่กินกันสองปีสามปีไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งรักกัน
นี่ก็จดทะบงทะเบียนอะไรถูกต้องอยู่กันยี่สิบกว่าปีไม่ใช่เหรอ
อยู่กันยี่สิบหกปีมีลูกด้วยกันสามคนแต่มาแยกกันตรงนี้แหละ
เพราะถูกสลากไงคุณถูกรางวัลที่หนึ่งกลายเป็นทุกขลาบไปนะฮะ
นี่ครับพี่มณิษฐ์ปรานีอายุสี่สิบเก้าปีเป็นชาวบ้านในอำเภอ
ธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมกับลูกสามคน
แล้วก็ญาติแล้วก็เพื่อนบ้านนะฮะเดินทางเข้าพบตำรวจสพธวัฒน์บุรี
เพื่อให้ดำเนินการอายัดบัญชีธนาคารทกศ.
เพื่อการเกษตรและสากรการเกษตร
ซึ่งเป็นบัญชีของเมียพี่เขาก็คือนางอังคณรัฐ
หรือว่าดาวอายุ สี่สิบห้า ปีนะฮะ
หลังจากที่ พอ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลการมาเบียด สองคันนี้เขา รู้อยู่ นะ
ได้เงินมาห้าล้านกว่าเพราะว่ามันมีเสียภาษีใช่ไหม
ภาษีสามหมื่น เออนะฮะได้เงินมาห้าล้านเกือบหกล้านเนี่ย
ปรากฏว่าเอาใส่บัญชีภรรยา
เชิดเงินที่ถูกรางวัลที่หนึ่งหนีไปกับชายอื่นเลยนะครับ
ทีนี้ก็เข้าพบตำรวจนะฮะ
เข้าพบตำรวจเสร็จนี่พี่มณิษฐ์พร้อมกับลูกแล้วก็ญาติเนี่ย
เปิดใจกับนักข่าวของเราบอกว่าโอ้โหผมก็ครองรักอยู่กินกับภรรยา
มานานกว่า ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย
จนมีสักขีพยานรักสามคนคนโตของผมก็ยี่สิบสี่แล้ว
คนที่สองอายุสิบแปดคนเล็กอายุสิบเอ็ดแล้วนะฮะ
กระทั่งมาวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา

ด้วยความดีใจฮะยกขยงมากันทั้งครอบครัว
เข้ามาขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานใหญ่
สำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำเนี่ยนะฮะ
อุตส่าห์เดินทางมาไกลจากร้อยเอ็ด
มาสนามบินน้ำมาขึ้นเงินเรียบร้อยแล้ว
ได้เงินที่หักภาษีแล้วยอดรวมอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทคุณ
รางวัลที่หนึ่งนะฮะแล้วก็เลยขอให้ภรรยาเนี่ยทีนี้
เอาไปใส่บัญชีเมียก่อนเริ่มต้นคือเอาเงินทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ล้านเก้า เจ็ดหมื่นเนี่ยนะฮะเอาไปใส่บัญชีเมีย
และขอให้เมียโอนเข้ามาให้หนึ่งล้านบาทซิ
เพื่อจะเอาเงินหนึ่งล้านบาทแรกมาทำบุญ
เมียก็โอนมาให้พี่มณิษฐ์ผู้เป็นสามีตามคำขอ
แต่พอถึงงานทำบุญบ้านนะครับ
ปรากฏว่าในงานทำบุญมีชายหนุ่มคนหนึ่งปรากฏตัวในงาน
แล้วตอนนั้นน่ะพี่มณิษฐ์ก็ถามนะ ถามเมียว่าเธอคนนี้ใครอะ เออเมียบอกว่าอ๋อญาติกันดิฉัน แปลกใจตรงนี้แหละคุณ คือเขาเป็นสามีภรรยากันมายี่สิบหกปีเขา จำญาติกันไม่ได้เลยเหรอ เออ อืม เออไม่เคยเห็นหน้าเลย เออ ครับเออ เออญาติคนนี้คือคนไหนนะชายหนุ่มคนนี้ที่
ไม่เคยเห็นหน้าเลยเออเมียบอกว่าอ๋อญาติกัน
บุญกันเสร็จนะฮะชายคนนั้นก็ยังอาศัยอยู่ที่บ้านด้วยกัน
จนกระทั่งเมื่อสามวันก่อนเอ้าเมียหายไปไหนไม่รู้
โดยเมียอ้างว่าไปทำธุระที่หนองคายไม่กี่วันเดี๋ยวจะกลับแล้ว
ตัวสามีเองก็เชื่อใจครับไม่ได้คิดอะไรมา

มารู้อีกทีว่าผู้ชายที่มางานบุญวันนั้นที่เป็นชายหนุ่มเนี่ย
น่าจะเป็นคนพาเมียไปแล้ว
เป็นศัตรูหัวใจเป็นชู้กับเมียผม
ตอนแรกไหนเมียบอกว่าเป็นญาติ
เพราะว่าเอาจริงนะญาติจริงที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ย
เขามาบอกพี่มณิษฐ์จริงไม่ใช่ไม่ใช่ญาติกันหรอก
นั่นน่ะเป็นชู้เป็นชู้ของเมียเธอนู่นหนีไปกับเมียแล้ว
พี่ผู้ชายคนนู้นคนนู้นที่ยืนอยู่นะ
เป็นคนมาบอกฮะบอกว่าเอ๊ะก็เอกใจเหมือนกัน
แต่น่ะไม่ใช่เพื่อนแล้วเป็นชู้นะ
เมื่อรู้ดังนั้นก็เลยรีบไปเช็คเงินในบัญชีธนาคารของภรรยา
ที่พอจะตรวจสอบได้ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมคุณ
ปรากฏว่าเงินในบัญชีเหลือ สี่ล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท
แสดงว่าถูกเบิกออกไปอีกเกือบสองล้านบาทจริงไหม
คือหลังจากตรงนี้ที่เหลือเนี่ยหลังจากนั้นก็ถูกเบิกไปอีกไง
เออนะฮะเบิกออกไปอีกสองล้านบาท
เมื่อช่วงเช้าของวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานี้เอง นะครับ ค่ะ
ดังนั้นเงินในบัญชีตอนนี้มันเหลือแค่สองล้านกว่าบาท ใช่
ล้านกว่าบาทนะฮะไม่รู้เมียเบิกไปทำอะไรสองล้านกว่าแล้ว
แล้วในบัญชีตอนนี้เหลือสองล้านบาท
ทีนี้พี่มณิษฐ์ก็เลยบอกโอ๊ยเงินสองล้านบาทเนี่ย
ถ้าเมียเบิกไปอีกเนี่ยผมหมดตัวแน่
เพราะว่าพี่มณิษฐ์เขาได้มาแค่ล้านหนึ่งเองใช่ไหม ใช่ฮะได้มาล้านแรกล้านหนึ่งที่เมียยอมโอนให้

ไหร่คุณ ห้าล้าน เออนะฮะและทีเนี้ยไม่ใช่สิเหลือสี่ล้านเก้า ตอนนั้น เก้า
แล้ว คือตอนแรกได้มาห้าล้านเก้า แล้วก็ เบิกมาให้พี่มนิดล้านหนึ่ง ห้าล้านเก้าออกไป ออกไปล้านหนึ่ง เหลือ
ไปเช็คยอดสี่ล้านเก้าในบัญชีเมียเนี่ย
กลายเป็นว่าเหลือสองล้านเก้า
เท่ากับถูกเบิกไปแล้วอีกสองล้านบาทนะครับ
ทีนี้พี่มณิษฐ์บอกถ้าสองล้านบาทกว่าบาทที่เหลือเนี่ย
แล้วเมียเบิกไปอีกจะทำยังไง
พี่ก็หมดตัวสิคนในครอบครัวก็หมดตัวสิ
ลูกจะเอาเงินไว้ใช้ก็หมดตัวเหมือนกัน
ก็เลยนำหลักฐานมาแจ้งตำรวจ
เพื่อขอให้ตำรวจอายัดบัญชีได้ไหม

คุณผู้ชมฟังตรงที่ตำรวจบอกแบบนี้แล้วจำเอาไว้ก่อนนะ
เพราะว่าเรื่องนี้เดี๋ยวจะต้องให้ทนายเนี่ย
ออกมาพูดออกมาชี้แจงว่าจริงมันอายัดได้ไหม
ธนาคารก็ไม่มีอำนาจในการไปอายัด
เพราะว่าเจ้าของบัญชีไม่ได้บอกอายัดเอง
ทีนี้พี่เขาเลยบอกโอ้แล้วทำยังไงดี

ขอให้พี่มณิษฐ์วิงวอนบอกเมียเอง
ขอให้เมียเอาเงินมาคืนเอาเงินมาแบ่งกัน

ฝากไปบอกเมียที่เคยรักนะ

ถึงไงถ้ามาคืนแล้วเราก็ยังรักเธอเสมอเหมือนกัน
จะยกโทษให้หมดเลยฟังเขาแล้วกันนะฮะ
ขอว่อนเมียให้เอาไว้ให้ลูกเต้าอย่าเอาไปสู้เบิดเพราะว่าสู้แล้วมันได้แล้วเดี๋ยวมันก็ทิมดอก สู้แล้วก็กลับตัวเป็นคนดีก็ได้ ขอวิงวอน เราพร้อมที่อภัยให้เขาไหม?
จะอภัยครับ อืม แล้วขอให้เงินกลับมาด้วยใช่ไหม ขอให้เงินกลับมาด้วย ถ้าไม่มี ตังค์แล้วจะไปทำยังไง ลูกจะอยู่ยังไง มีเงินแล้วก็พูดดี
พอไม่มีก็ทิ้งเห็นมาเยอะแล้ว
ก็ขอวิงวอนให้กลับมาเด้อ เออ
พี่เขาก็ฝากวอนจากสื่อเลยนะ
บอกว่าถ้าเมียได้ดูอยู่ได้ยินอยู่กลับมาเด้อ
คือพี่อยากให้กลับมาพร้อมกับเงิน
พี่มณิษฐ์ก็จะยอมคืนดีทั้งหมด
แล้วถ้าเกิดเมียพี่กลับมาแล้วไม่มีเงินกลับมาด้วย

ใช่ฮะส่วนวันนี้เองในช่วงสายนะฮะ

ลงพื้นที่ไปบ้านของพี่มณิษฐ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าอยากจะสอบปากคำอีกรอบหนึ่งด้วย
ทีมข่าวของเราก็เดินทางลงพื้นที่บ้านพี่มณิษฐ์เหมือนกันนะครับ

เจอนางดาวไหมนางดาวกลับบ้านไหมไม่กลับแน่นอน
เราเจอกับญาติของนางดาวนะฮะ
ซึ่งญาติบอกว่าก็อยากให้นางดาวกลับมาพูดคุยกัน
จะเลิกกันจะแยกทางกันก็ไม่ว่าหรอก
แต่ต้องมาพูดคุยกันตกลงแล้วก็แบ่งปันเงินกันนะฮะ
อยากไปก็ไปแต่อยากให้มาคุยเรื่องเงินกันก่อนนะครับ
อีกทั้งพี่ชายของนางดาวก็ป่วยต้องมีคนดูแล
ดังนั้นอยากให้นางดาวกลับมาพูดคุยกัน
แล้วก็มีการบอกว่าเวรกรรมมีจริงนะ
เอาเงินของเขาไปหรืออยู่แยกไปแบบนี้

ทีนี้ตำรวจบอกว่าเมื่อวานนี้ฝ่ายของพี่มณิษฐ์เนี่ยยังให้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจนมากนักก็เลยอยากจะเชิญตัวพี่มณิษฐ์เนี่ยฮะมาสอบปากคำอย่างละเอียด
อีกครั้ง แล้วก็ต้องเข้าไปแจ้งลงบันทึกประจำวันเพื่อให้มีการสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป แต่ไม่เจอพี่มนิต

เขามาออกรายการนะรายการที่กรุงเทพนะครับ

ในแง่ของทนายความเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยยังไงบ้าง

แล้วทนายรณรงค์ก็โพสต์เรื่องนี้รวมถึงอธิบายด้วยค่ะ
บอกว่าจริงปัญหามันมีความทับซ้อนอยู่นะสองเรื่อง
หนึ่งคือหายไปกับชายคนสนิทจริงหรือเปล่า?
กับสองเงินรางวัลนี้เป็นของใคร

มันมีอยู่ตรงหนึ่งที่ต้องขีดเส้นใต้
เพราะว่าพี่มณิษฐ์กับภรรยาจดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้อง
ตามกฎหมายถูกไหม ครับ ซึ่งถ้าเกิดมีทะเบียนสมรสเนี่ยทนายรณรงค์บอกเลยนะ
ว่าเงินรางวัลย่อมตกเป็นสินสมรส
คือการที่ภรรเมียเอาไปเนี่ยเอาไปโดยทุจริต
อันนี้ก็ผิดฐานยักยอกทรัพย์เหมือนกัน
อันนี้คือสิ่งที่ทนายรณรงค์บอกนะคะ
แล้วเรื่องหนึ่งที่บอกว่าอายัดบัญชีได้ไหมอายัดบัญชี
ทนายรณรงค์บอกแบบนี้บอกว่าไม่ว่ากรณีใดนะ
พนักงานสอบสวนสามารถอายัดบัญชีได้

เพราะว่าเงินเนี่ยไม่ใช่ของฝ่ายหญิงทั้งหมด
หรือไม่ใช่แม้แต่บาทเดียวอันนี้คือแล้วแต่กรณี

ถ้ามีทะเบียนสมรสเงินย่อมเป็นสินสมรส

ตำรวจก็ต้องเรียกพี่มณิษฐ์มาสอบอีกครั้งหนึ่ง

ใครซื้อสลักหลังเอาไว้ไหม
มีหลักฐานการซื้อไหมใครจ่ายเงิน
เงินที่ซื้อนั้นเป็นเงินที่พี่มณิษฐ์ได้มาจากการทำงานหรือเปล่า

หรือขอเงินเมียแล้วพี่มณิษฐ์ไปซื้อเฉยอะไรแบบนี้
กลายเป็นหวยอลละวนอนละเวงในครอบครัวอีกแล้วนะคุณนะ

เรื่องนี้ผมสนใจมาก

แล้วพอมาเจอกรณีนี้ปวดหัว
ทุกขลาบ จริงค่ะ